วันอาทิตย์คู่มิตรกับพระรหัส ครับ
เขาเป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีมาก
เป็นคนที่มีความคิดอ่านดีมาก

สิบค่ะ ยี่สิบทองสูงเขาเรียกจันลู
ตัวเขาเองชอบหาอาหารกินอร่อย
ชอบกินนู่นกินนี่อร่อยมาก อ๋อเหรอเหรอ
และโดยเฉพาะเรื่องนั้นนะ

เป็นคนจิตใจหนักแน่นบ้างเล็กน้อย

น้องเขาเป็นคนมีวาสนาวาสนาดีนะครับ

เขาเองเป็นคนเป็นคนหยิ่งมาก

เขาไม่ดูถูกแล้วเขาเขาไม่ยอม

โสดสองคนนี้ใครดวงสมพงษ์กับคุณดาวมากที่สุดครับ

อ่าแต่ถามว่าสองคนนี่ใครดวงสมพงษ์มากกว่ากัน
คุณนนท์ครับ คุณนน
อาจารย์ติ๊กก็ได้วิเคราะห์มาแล้วเอาดวงชะตาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
ทุกอย่างอยู่ที่คุณ คุณจะไปเชื่อหัวใจตัวเองหรือจะเชื่ออาจารย์ติ๊กด้วยดวงชะตาอยู่ที่คุณคนเดียวครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากให้สองคนนี้มีโอกาสพูดบ้าง อยากฟังจากใครก่อน

ฮิปปี้ สุดท้ายแล้วก่อนเขาจะตัดสินใจคุณอยากจะพูดอะไรคุณดาวครับเชิญ ฮิปปี้

ไอ้นี่ นี่อยู่เป็น อยู่ เป็นอ่าฮ่า อ่าฮ่า

นนท์ครับคุณอยากจะพูดอะไรคุณดาวครับ
ตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นเลยครับแบบ
กระสับกระส่ายใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเพราะหัวใจผมอยู่กับคุณครับ
ไอ้นี่ ทำ mini heart อะ

ทำตามหัวใจดวงไว้ค่อยแก้
อันนี้เห็นด้วยเหมือนอ่องเลยว่า
ดวงฟังได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่
ทำตามหัวใจที่ต้องการ

แต่พื้นฐานเราสองคนคือเชื่อดวงโคตรๆนะพี่

ใช่ ถ้าใจมันได้มันสู้ไหวพี่
เอาละเขาแนะนำมาแล้วครับคุณดาวครับ

นางชอบเด็ก

แล้วไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆด้วยนะ
เด็กตัวเบอร์เรอ
เอาละครับวันนี้นะครับคุณดาวก็เลือกคนที่

ไม่รู้

แต่ว่าตอนจับอะรู้สึกแบบว่า
มันสั่นอย่างเงี้ยก็เลยแบบแต่แบบอีกคนนึงก็แบบว่าเฉยๆแบบนิ่งๆ
ก็เลยแบบรู้สึกว่า เออเราอาจจะมีความตื่นเต้นแล้วก็แบบอันนี้เหมือนกันก็เลยเลือก อืม อ๋อ อ๋อเลือก

ก็เห็นแล้วก็ก็ก็ชอบตรงสเปคดี ก็เล็งไว้แหละ แล้วก็ฟังจากที่พูดอะไรเงี้ย

มันดูบรรยากาศมันดีมันมันไม่เหมือนแบบอยู่ในตึกอะไรเงี้ย